มาดูที่จังหวัดอุดรธานีมีคนร้ายเข้าไปขโมยเครื่องขยายเสียง
ภายในวัดแห่งหนึ่งนะคะเครื่องเสียงนี้เก็บไว้ในสาราการประเรียน
เอาไว้จัดงานกระถิ่นต่างต่างนี่แหละทีนี้หลวงพี่ที่วัดเนี่ยย้อนกลับไป
เอ๊ะเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาหมาในวัดเนี่ยตายไปหกตัว
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมเช่น คนร้ายเนี่ยวางแผนไว้ก่อน ค่ะ
ก็คือมาฆ่าสุนัขให้ตายไปหกตัวเพื่อจะได้เป็นการเปิดทาง
ณวันนี้จะได้เข้ามาขโมยเครื่องเสียงได้ง่ายขึ้นเนี่ยนะคะ
นี่เป็นความคิดเชื่อมโยงนะคะของพระภายในวัดนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามตำรวจสพเมืองอุดรธานีเข้าไปตรวจสอบ
ภายในวัดป่าดงกกพึ่งตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรค่ะ
หลังจากที่รับแจ้งจากพระนะคะแล้วก็ญาติโยมบอกว่ามีคนร้าย
ขโมยเครื่องเสียงภายในวัดนะคะจากการตรวจสอบพบเครื่องขยายเสียง
และมิกเซอร์สองเครื่องหายไปทั้งหมดมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ
ค่ะ วางอยู่ภายในกรงเหล็กข้างพระประธานในศาลาการประเรียนคือหายไปเลย
เหลือไว้แต่เครื่องขยายเสียงที่มันเก่าแล้วอะคาดว่าคนร้ายปีนเข้ามาทางหน้าต่าง
ข้างที่เก็บเครื่องขยายเสียงเพราะว่าจุดนั้นไม่ได้ล็อกกรอนเอาไว้นะคะ
รวมทั้งกรงเหล็กที่วางเครื่องขยายเสียงก็เป็นกรงเหล็กเฉยแต่ไม่ได้ใส่กุญแจเอาไว้
ทำให้คนร้ายลงมือได้อย่างง่ายดายค่ะ
นายอารมณ์สุวรรณแสงกรรมการวัดแห่งนี้เปิดเผยว่าที่วัดมีพระอยู่สามรูป
ต้นปีที่ผ่านมาช่วงเดือนมกราคมนะคะมีคนร้ายเข้ามาลอบวางยาเบื่อสุนัขในวัดตายไปหกตัว
แต่ตอนนั้นทางวัดไม่ได้แจ้งความ นึกย้อนไปคาดว่าจะเป็นฝีมือของคนร้ายที่เข้ามาขโมยเครื่องขยายเสียง
เพราะสุนัขเนี่ยถ้าปล่อยไว้อาจจะเป็นอุปสรรคในการลงมือก่อเหตุก็ได้
และคนร้ายน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านเพราะว่ารู้ทางเข้าออกวัดเป็นอย่างดี
และแถมรู้ด้วยว่าเครื่องเสียงมันแอบอยู่ข้างพระประธานนะคะ
พึ่งถูกขโมยเครื่องเสียงย้อนไปสี่ปีที่แล้ว
ถูกตำรวจจับกลุ่มดำเนินคดีไปแล้ว
แต่ไม่แน่ใจว่าพ้นโทษออกมาแล้วมาก่อเหตุอีกหรือเปล่านะคะ
ทั้งนี้ตำรวจสพเมืองอุดรธานีเก็บรอยนิ้วมือแฝงในจุดเกิดเหตุ

เพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ